พาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปที่อีสานนะฮะ

คุณศรีสะเกดใช่ไหมผมพาไปที่อุดรธานี
ภาคภูมิใจกับแหล่งอริยธรรมโบราณ
แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนั่นเองนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในห้ามรดกโลก
แล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ทางจังหวัดได้ประกาศให้ทุกวันที่ ยี่สิบ มีนาคม
ทุกปี ถือเป็นวันอนุรักษ์มรดกบ้านเชียงด้วยนะครับ
เครื่องปั้นดินเผาลวดลายโบราณ

คือร่องรอยอารยธรรมโบราณที่ขุดพบจากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงตำบลบ้านเชียง
อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี
ก่อนจะรวบรวมและนำไปจัดเก็บไว้
เกิดเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงเมื่อปี สองพันห้าร้อย
วัตถุโบราณที่ขุดค้นพบเหล่านี้
เป็นหลักฐานสำคัญที่บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นอยู่
และวัฒนธรรมของชาวบ้านเชียงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดี
ซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า ห้าพัน ปี
ได้รับการยอมรับจากองค์การยูเนสโก
ให้แหล่งวัฒนธรรมบ้านเชียงขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
จุดเริ่มต้นที่ทำให้หมู่บ้านเล็กในภาคอีสาน
โด่งดังจนกลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก
เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า ค่ะ
นักศึกษาชาวอเมริกันได้เก็บเศษภาชนะเครื่องปั้นดินเผาที่พบอยู่รอบหมู่บ้าน
มอบให้ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีกรมศิลปากรตรวจสอบ
กระทั่งเกิดการขุดค้นที่บ้านเชียงเป็นครั้งแรก
หนึ่งในการขุดครั้งสำคัญเกิดขึ้นบริเวณวัดโพศรีในและบ้านนายพจน์มนตรีพิทักษ์
เมื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการขุดที่บ้านเชียง
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อย
ซึ่งปัจจุบันบริเวณดังกล่าวยังคงอนุรักษ์ร่องรอยการขุดไว้
ให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้เข้ามาเรียนรู้และศึกษา
และเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทางจังหวัดร่วมกับบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
ได้จัดงานมหากรรมเปิดโลกอารยธรรมบ้านเชียง

และการแสดงทางวัฒนธรรมไทยพวน

คือการฟ้อนไทยพวนและการแสดงโปรงลาง
พร้อมประกาศให้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปี
เป็นวันอนุรักษ์มรดกโลกบ้านเชียงด้วยค่ะ
ในขณะนี้ทางเทศบาลตะบนบ้านเชียงได้จ้าง ที่ปรึกษานะครับ
ก็คือมหาวิทยาลัยมหาสารคามในการวางแผนแม่บท
เกี่ยวกับการพัฒนาบ้านเชียงไม่ว่าจะเรื่องการจัดทำถนนสายวัฒนธรรม
เรื่องการจัดทำวางแผน ในเรื่องของปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างนะ
ก็อยากเชิญชวนทุกพี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ
อุดรธานีไม่ได้มีดีเฉพาะคำชโนธอย่างเดียวนะครับ
ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต
เพราะอยู่ท่ามกลางชุมชนแล้วก็ได้ชมวิถีชีวิตพี่น้องชาวไทยภวรที่บ้านเชียง

ไม่ว่าจะวัดป่าภูก้อนอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทหรือว่าหมู่บ้านคีรีวงกฎเหล่านี้

ส่วนของบ้านเชียงเนี่ยนะครับก็เป็น พื้นที่เป้าหมายหนึ่งนะของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีอุดรธานี
เราก็เลยมีส่วนร่วมที่อยากจะมาช่วยสนับสนุนเติมเต็มนะครับ

ซึ่งในบ้านเชียงเนี่ยมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยอย่างเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับ
ปัจจุบันชาวบ้านเชียงยังคงอนุรักษ์มนต์เสน่ห์ดั้งเดิมไว้
และใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมมาประยุกต์ในการประกอบอาชีพค่ะ
การผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์
จักษานหลากหลายรูปแบบและผ้าย้อมคราม
ที่นำลายจากเครื่องปั้นดินเผาโบราณมาทอบนผ้า
เกิดเป็นลวดลายต่างที่สวยงามโดดเด่น
ซึ่งสร้างรายได้ให้ชุมชนที่สำคัญ
ยังสืบสานวัฒนธรรมโบราณให้อยู่ชั่วลูกหลานสืบไปด้วยค่ะ อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐ